จะตามน้องกรีนไปค่ะนางเอกดังน้องกรีนอัศดาพรค่ะ
นี่เขาไปถ้ำนาคามาคุณผู้ชม

ปังไม่ไหวนะคะอย่างที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ว่าเธอเนี่ยคือไปขอปู่อือลือ
แล้วลงจากเขาเสร็จปุ๊บโทรศัพท์มาเลย
สองงานละครสองเรื่อง
เป็นอย่างนี้น้องกรีนบอกเลยล่าสุดไปเจอพี่แจ๊คเดี๋ยวหนูจะไปซ้ำ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตอนนี้ละครมาเต็มไปหมดค่ะ
อย่างที่บอกตอนนี้สี่ตาห้าเลื้องก็ว่าไปนะคะ
แล้วก็คือจะไปแน่นอนรอบนี้

นบอกว่าตอนที่กินไปพี่หนูเหนื่อยมาก

ธันวาหลังจากที่บวชทดแทนคุณพ่อแม่ไปแล้วนะคะ

ตอนนี้ศึกออกมาสักพักแล้วนะคะแล้วก็กลับไปอยู่

เร็วนี้จะคัมแบ็คกลับมาแน่นอนแล้วก็ลุยงานต่อค่ะ
ก็เราก็ขอแบบเออถ้าแบบลงเขามาอะไรอย่างนี้

ค่ะก็ผู้จัดการกิ๊บก็เดินข้างหน้า

กำลังลงนี่แหละกำลังจะลงจากเขาเลยตรงบันได
ผู้ชายก็ฮัลโหลแล้วโทรศัพท์ตรงนั้นไม่มีสัญญาณพอดี

ใช่อาจจะต้องแบบรอกระบวนการนิดนึง
ปีนี้ก็มีสี่เรื่องเลยตามได้เลยหลากหลายรูปแบบเลย

กำลังจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องพญานาคด้วย

นี้ก็ธันวาก็อยู่ที่ปักเซค่ะกลับบ้านไป

น่าจะเห็นเขาบอกว่าน่าจะแบบไปปลายกุมภาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะแต่ที่แน่
แน่ ยังไงคะ ฮะ
ไม่ได้ไปทำนาคาเลยคุณผู้ชมคิวยาวมาก
ถูกที่สุด ค่ะแต่ว่าเรื่องมูก็นะอยู่ในใจเสมอค่ะ ถูกต้องนะจ๊ะ